สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าพายุฤดูร้อนเนี่ยจะเริ่มเบาบางลงแล้ว หลายคนบอกว่าฝนเริ่มตกลดลงนะคะ
แต่ยังมีหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยที่ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่ค่ะ
ราชสีมาค่ะส่วนภาคกลางได้แก่อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามภาคตะวันออกได้แก่ระยองจันทบุรีตราดค่ะส่วนภาคใต้ได้แก่จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ค่ะถ้าคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวระวังพายุฤดูร้อนกันด้วยค่ะย้ำเตือนกันอีกครั้งค่ะคุณผู้ชมกลางสัปดาห์นี้
อุณหภูมิทั่วประเทศไทยอาจจะเพิ่มสูงขึ้นนะคะและในปีนี้ฤดูร้อนเนี่ยค่อนข้างสั้น

เราอาจจะเข้าสู่ฤดูฝนกันแล้วค่ะ We didn't see a sunny spell in the beginning of summer. Some wet weather across the country today. Summer storms still dominate the northern part, and it will continue to be the case.